เป็นประเด็นงอกแล้วก็เป็นประเด็นต่อเนื่องเกี่ยวกับการเมืองค่ะ
ลุงขายน้ำที่จังหวัดปฐุมธานีบอกว่า
เราจะทำตามสัญญาขอเวลามาตั้งนาน

นับจากวันที่พลเอกประยุจันทร์โอชา
เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการรัฐประหาร
แล้วก็ลุงขายน้ำคนนี้ค่ะประกาศลั่นเลยนะคะบอกว่า
ถ้าพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัย
จะขึ้นราคาน้ำที่เขาขายค่ะไม่ว่าจะเป็นชากาแฟเพิ่มขึ้น
เมนูละห้าบาทสุดท้ายเพิ่มจริงค่ะ
ก็ทำตามคำพูดไง ก็ทำตามสัญญาไง
แต่คุณลุงบอกว่าอย่าซีเรียสไม่เอานะอย่าซีเรียส
เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยขำแค่อิงกระแสการเมืองเท่านั้น
แต่ลุงบอกว่าก็ค่าครองชีพมันสูงขึ้นต้นทุนต่างมันสูงขึ้น
ก็เลยขอปรับซะหน่อยไม่ได้ปรับมานานแล้วเท่านั้นเอง
ไม่เกี่ยวอะไรกับการเมืองส่วนนี้ค่ะป้ายคุณผู้ชม
เรียนผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบ
ถ้าลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง
ทางร้านมีความประสงค์จะปรับราคาทุกเมนูขึ้นเมนูละห้าบาท
จึงแจ้งมาเพื่อทราบขอบคุณที่อุดหนุนด้วยดีมาโดยตลอดวงเล็บ
เพราะมันจะต้องขึ้นภาษีอีกแน่นอน
และเราจะทำตามสัญญาว่าจะขึ้นเมนูละห้าบาท
แล้วจะอยู่อีกไม่นานวงเล็บมันต้องยุบสภา

ที่ขายน้ำชงที่ตั้งอยู่ที่ย่านคลองสี่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
คุณลุงท่านนี้เราไปพูดคุยสอบถาม
คุณลุงชื่อนายวัญชัยนาคสำริทหรือชาวบ้านแถวนั้นเรียกกันว่าลุงอ้วน
ลุงอ้วนอายุห้าสิบห้าปีนะคะ
ตอนที่เราไปเจอเนี่ยเจอคุณลุงขายน้ำอยู่ที่ซอยลำลูกกาหกสิบเก้า
ไปพูดคุยสอบถามหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่สอง
เป็นนายกที่มาจากการเลือกตั้งเต็มตัวแล้ว
เราไปถามลุงอ้วนเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
อ้วนบอกว่าจริงแล้วขายพวกชากาแฟมาประมาณเก้าปีแล้ว
ช่วง สองสาม ปีแรกเนี่ยแหมก็รายได้เป็นกอบเป็นกำนะ หลัง ครับ
หลังก็รายได้เริ่มน้อยลงที่ขึ้นราคาเนี่ยเพราะว่าข้าวของเนี่ยราคามันขึ้น
ที่ติดป้ายเนี่ยเพราะว่าอยากจะเกาะกระแสเรื่องของข่าวการเมืองขำ
หลังจากที่ทราบว่านายกลุงตู่มาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง
ก็เลยทำป้ายมาติดไว้ทีนี้มีลูกค้ามาแซวว่า
ลุงตู่ได้เป็นนายกแล้วเนี่ยขึ้นราคาหรือยัง
ลุงอ้วนว่าไงเชิญฟังค่ะ
เขาก็มีมาถามนะครับว่าขึ้นหรือยังลุงตู่เป็นนายกแล้วขึ้นหรือยัง
เขาก็แค่มาถามสอบถามดู แค่นั้นเองว่าว่าได้ขึ้นหรือยัง
เพราะว่าข่าวมันดังมากลุงตู่ได้เป็นนายกรอบสองนี่ข่าว
ดังทั้งประเทศ ปกติครับ การขายเป็นไงครับ ดีขึ้นหรือ

สรุปแล้วลุงเอื้อลุงอ้วนปรับขึ้นเมนูละห้าบาทจริง ๆ นะคะ
เห็นใจลุงอ้วนช่วยไปอุดหนุนกันหน่อยนะคะ

อ้วนบอกว่าที่ขึ้นราคาถือว่าไม่แพงนะ
ถ้าเกิดว่าไปเปรียบเทียบกับร้านอื่นยังแพงกว่าซะอีก
เพราะว่านมน้ำตาลชากาแฟของวัตถุดิบทุกอย่างมันขึ้นไปหมด
ยกเว้นน้ำแข็งส่วนใครรวมถึงคุณทัศนัยและคุณอรัชพร
ถ้าเกิดว่าผ่านไปแถวนั้นแวะอุดหนุนลุงอ้วนด้วยนะคะ

โอ้ลำลูกกาเนอะ